ดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องของคนในวงการบันเทิงเหมือนกัน
หนุ่มสกลเขามีเพลงฮิตอยู่สองเพลง
เพลงรักเธอที่สุดในโลกกับคว้าได้เลย
เพื่อที่จะไปยืมเงินคนที่รู้จัก
แล้วก็ถูกยืมเงินไปแล้วหลายคน
บาทบ้าง ห้าพัน บาทบ้าง

เดือดร้อนเหรอทำไมลงเฟซบุ๊คแบบนั้น

ใช่ค่ะก็เลยนี่แหละค่ะไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้นะคะ
นายนัทชัยวงทองเป็นชาวสกลนครนะคะ
ชื่อในวงการเขาคือหนุ่มสกล
เป็นศิลปินในค่ายเพลงของคุณเสกโลโซ
มีเพลงดังอยู่สองเพลงด้วยกัน
ไปพบพนักงานสอบสวนที่สพหลังสวนชุมพร
หรือว่าตายอายุสี่สิบเก้าปีเป็นภรรยาแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัว
บอกว่าถูกปลอมเฟซบุ๊กเอาไปหลอก
เงินคนรู้จักหลายคนแล้ว

บอกว่าก่อนหน้านี้เคยถูกปลอมเฟซบุ๊กมาแล้วหลายครั้ง
แจ้งความเอาไว้แล้วเหมือนกันแต่ทีนี้ทนไม่ได้จริง
ทนไม่ได้เพราะว่ามาจุดใต้ตำต่อ
สุ่มไปสุ่มมามาเจอพันรยาตัวเองค่ะ
ยืมเงินพันรยาตัวเอง
ภรรยาก็เลยเก็บข้อมูลต่างที่พูดคุย
ครอบตรงนี้การพูดคุยกันเนี่ย
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่สามีตัวเองที่มาพูดคุยยืมเงินตัวเองแบบนี้

เธอเธอมีปัญหาอะไรทำไมเธอไม่บอกฉันตรง
ก็เลยนี่แหละค่ะเอาหลักฐานนี้มาให้กับตำรวจนะคะ
เมื่อตรวจสอบดูพบว่าคนร้ายนอกจากจะยืมเงินเธอแล้ว
เขาไปปรากฏว่ายืมเงินคนอื่นคนที่รู้จักคุณหนุ่มสกลหลายคน
ยืม สองพัน บาทบ้าง ห้าพัน บาทบ้าง แล้วก็ยืมไปแล้วด้วยนะ
โอนไปแล้วด้วยนะโดนไปหลายคนเหมือนกัน
ให้เหมือนตัวจริงเลยเขาบอกว่าแนบเนียนมาก
มีการโพสต์ภาพโพสต์อะไรต่าง
แล้วก็อ้างว่าตอนนี้หนุ่มสกลมีเหตุฉุกเฉินต้องการใช้เงินเร่งด่วน
คุณหนุ่มสกลก็เลยฝากเตือนนะคะบรรดาแฟนเพลงบรรดาคนรู้จัก
อย่าไปหลงเชื่อเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ